เรื่องของความน่ารักของสัตว์เลี้ยงที่บ้านหลังหนึ่งหน่อย
บอกเลยนะขาวอมชมพูน่ารักตะมุตะมิ
น่ารักไหมล่ะ นี่ตัวอะไรคุณว่าตัวอะไร ไม่เคย

งูอะไร ตัวเท่านี้คุณดูดีๆคอใหญ่ มัน ปลา

โอ้ยไม่ใช่นี่คือ ตะภาพสีเผือก อะไร
เห็นตัวป่ะเห็นตัวเขายัง
ไปแล้วตะภาพอะไรมันใหญ่โต ขนาดนั้นเออตัวใหญ่มากนะ
คือเจ้าของคลิปบอกว่าน้องไม่มีชื่อนะเจ้าตภาพตัวนี้
แต่ว่าอายุยี่สิบปี

น้องเกิดจากพ่อแม่ตภาพที่มีสีดำนะคะ

ลักษณะนิสัยก็คือจะแบบเชื่องมาก
เขาบอกว่าที่บ้านเขาเลี้ยงตั้งแต่แบบเล็กเป็นไข่อะคุณ
แล้วเคยเลี้ยงไว้มากที่สุดสิบเอ็ดตัว

แต่มันก็ตายไปตามวัยตามวัยไปอะเนาะ
แต่ส่วนตัวนี้มันคือสีเผือกไงคุณ
และเจ้าของเขาก็เชื่อว่าน้องตภาพสีเผือกตัวนี้แหละ

แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลถูกไหม
คุณคิดดูอะเลี้ยงมายี่สิบปีค่ะ
จะได้โชควันนี้หรือพรุ่งนี้มันก็อาจจะไม่ใช่
โอ้จริงนะ ถูกไหมมันก็มีความเป็นไปได้ว่า
อาจจะเป็นจังหวะที่ถูกพอดีได้โชคพอดี

เรื่องของการเลี้ยงสัตว์มันก็ต้องเป็นคนที่เขามีใจรักจริง
แล้วเขาก็รู้วิธีการว่าเลี้ยงตภาพยังไงเนื่องจากที่บ้านเขาเคยเลี้ยงมา
ใช่ไหมอันนี้ก็พูดมองในมุมมองของคนที่เขาเลี้ยงตภาพอยู่แล้ว
แต่จะมีโชคมีลาบไหมอะไรยังไงใช้วิจารณญาณแล้วก็ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ตอนแรกไม่บอกนะผมนึกว่าปลาไหลยักษ์นะ
เออมันดูแบบใหญ่เนอะ แต่ดูตัวเนี่ยเห็นไหม แล้วมันยาว
คือตภาพจริงคอยาวเหมือนกันนะคุณเนาะ โอ้จริง